วันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาวแดงไปอีกคัน
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
พี่ดีใจไหมคะได้รถมอเตอร์ไซค์

ยอดสร้างอาชีพจะนำไปทำอะไรนะคะพี่
ให้แม่ขี่ทำงานครับ
อยากได้แบบนี้เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสอง
แล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย
ก็บอกแล้วว่าคาราบาลแดงเขาจับจริงแจกจริง
เชื่อหรือยังคะว่าคาราบาลแดงแจกจริง

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

แต่ว่าบางคนบอกว่ามันก็ต้องทำงงทำงานหน่อยเลย
คนมีความฝันอยากทำฝันให้เป็นจริง

คุณชนะนะ คนเราเนอะ
บางคนเขาก็บอกอย่างนี้ว่า

งั้นวันนี้เรากลับบ้านไม่ต้องทำงานงั้นวัน
นี้เรากลับบ้านไม่ต้องทำงาน แหม
คำคมแต่ละคนนี่มันทำให้กำลังใจกำลังจิตดีขึ้นบ้างไหมเนี่ยฮะ
มันก็ต้องดีสิแต่ถ้าอยากลุ้นโชคมากกว่านี้นะคะ

และฝาคันโซคูณสองมีค่า

เอามาส่งมาที่นี่ร่วมสนุกกันได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่ที่สำคัญต้องทำให้ถูกต้องตามกติกา
ถ้าถูกต้องแล้วก็จับจริงแจกจริงแน่นอนค่ะ
แล้ววันนี้ก็จับจริงแจกจริงเหมือนเช่นเคย

ใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามกันเลยครับ

ได้แล้ว

สุดยอด
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้
ผมย้ำแล้วกันนะครับใครที่ดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองนะฮะ
ฝาเอาไว้แล้วก็เขียนชื่อนะฮะเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือ
ถ้าหากว่าเป็นคาราบาลแดงก็เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
ถ้าเป็นคันโซคูณสอง เขียนคำว่าตับ
ง่ายมากแต่ต้องเขียนด้วยลายมือนะพับแล้วก็ใส่ฝา
อย่าลืมเขียนบีบส่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ส่งมานะฮะตามร้านค้าที่ร่วมรายการก็คือ ซี เจ มอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการ
และส่งมาได้ทางตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเศร้า สองสี่หนึ่งสามศูนย์ ครับ จ้า
อย่าพลาดนะคุณผู้ชมแม้แต่วันเดียวนี่นะ

ริงใช่และเรานะจะจับแจกแบบนี้ทุกวันในรายการตลอดข่าวเลยค่ะ
คือไม่อยากให้พลาดจริงนะโชคดีดวงดีจะมาหาเราแบบนี้นะคะ
ก็ต้องติดตามกันนะคะทางรายการตลอดข่าวทุกวันเก้าโมงครึ่งเลยค่ะ
ย้ำตรงนี้แล้วกันให้คุณผู้ชมไปดูกติกากันอีกสักรอบหนึ่งครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
พี่น้องครับ ใครอยากโชคดีนะส่งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองมาร่วมกิจกรรมกันให้ได้เยอะๆเลยเพราะว่ายิ่งส่งมากก็มีสิทธิ์มากค่ะ